ของโจรไปดูเรื่องราวของคนใจบุญใจดีกันหน่อยค่ะ
คือเราจะพาไปดูความใจบุญของสาวคนหนึ่งค่ะ
เธอเนี่ยแบ่งเงินส่วนหนึ่งจากการที่ค้าขายของเนี่ยนะ
ไปช่วยเหลือหมาและแมวจรจัด
ทำแบบนี้มาเป็นสิบปีแล้วคุณผู้ชม
และเหตุผลที่เธอทำแบบนี้คืออะไรไปดูค่ะ
อยู่ที่อำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
ไปพบกับแม่ค้าขายสับปะรดใจบุญคนหนึ่ง
ชื่อว่าคุณพี่สมคิดเนียมสุกนะคะ
เธอเป็นคนที่อุทิศตัวในการแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งจากการค้าขายของเธอเนี่ยค่ะ ครับ
เลี้ยงดูหมาแมวจรจัดที่ถูกทิ้งเอาไว้ตามถนนต่าง
บอกว่าทำแบบนี้มาเป็นสิบปีแล้วอะค่ะ
คุณพี่สมคิตเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะ
เล่าให้ทีมงานตลอดข่าวของเราฟังเลยบอกว่า

เพราะว่าเธอสงสารเวลาที่เห็นพวกหมาแล้วก็แมวจรจัดถูกทิ้ง
แล้วสภาพของหมาแมวแต่ละตัวที่พบเจอเนี่ย

ถ้าปล่อยไว้เนี่ยพวกมันจะต้องตายแน่เลย
เธอก็เลยตัดสินใจ เลี้ยงซะเลย

เอาไว้สำหรับเลี้ยงดูหมาแล้วก็แมวจรจัด
ทั้งค่าอาหงอาหารเอ่ยค่ายารักษาโรคค่ะโอ้โหพยาบงพยาบาล แมวอย่างเงี้ย
คือเธอแบ่งรายได้จากเงินเก็บแล้วก็เงินที่เธอขายของ เอามารักษาพวกมันด้วยค่ะ ครับ
โดยที่ผ่านมาเนี่ยนะคุณพี่สมคิดแกบอกว่า
แกไม่ได้รบกวนเงินบริจาคจากใครเลย
เพราะไม่อยากให้ใครมาเดือดร้อนเพราะเธอด้วย
แต่ตอนนี้พี่สมคิดบอกว่า
อย่างนี้เนื่องจากว่าเธอได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ใช่ไหมคะขายของยากเธอขายของริมถนนใช่ไหม
คนไม่ค่อยเดินทางไม่ค่อยไปไหน
คือขายของก็ยากรายได้มันไม่เพียงพอ

ต้องไปดูแลน้องน้องหมาน้องแมวอีกอะค่ะ ครับ
สำหรับใครที่ดูอยู่ฟังอยู่
ใครที่อยากจะให้การช่วยเหลือ
หรือบริจาคอาหารสุนัขอาหารแมวนะคะ
ตอนนี้คุณพี่สมคิดแกยินดีที่จะรับไว้
ส่วนใครที่มากกว่านั้นคือคุณสามารถ
รับอุปการะหมาและแมวได้
เขายินดีมารับไปอุปการะได้เช่นกันนะคะ
ใครที่อยู่ในพื้นที่แถวอำเภอสวนพึ่ง
ถ้าง่ายที่สุดคุณไปอุดหนุนคุณพี่เขาก็ได้

เขาจะได้ขายดีมีเงินไปซื้ออาหารให้น้องหมาน้องแมว
หรือใครอย่างที่บอกแหละว่าอยากจะบริจาคอาหารสุนัขอาหารแมว
ก็ไปบริจาคเลยซื้อไปให้เธอเลยก็ได้
หรือว่าติดต่อไปที่หมายเลขโทรศัพท์ของคุณพี่สมนึกเลยนะคะ
เราขึ้นให้นี่นะคะ ศูนย์ หก ห้า หก เก้า แปด หก หนึ่ง เก้า ห้า นะคะ
ยังไงเป็นกำลังใจให้คุณพี่สมนึกเหมือนกันนะ
อย่าเพิ่งท้อนะคะสู้นะคะ
ให้ทั้งสุนัขแล้วก็แมวจรจัดทุกตัวด้วยนะต้องพามันไปตัด

เป็นแมวจรจัดจรมันยาวก็เลยต้องเอาไปตัด